มีเข็มขัดหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์เป็นเดิมพันด้วยนะครับ
ระหว่างมุมแดงครับกุหลาบอาบยาพิษน้องโรดบ้านเจริญสุขแล้วก็ซ้ายมือผมน้ำเงินนะครับ
โอ้โหนักชกรูปหล่อเลยนะครับบังรอนสายันยิมครับ
ถามที่บังรอนก่อน วันนี้เจอน้องโรสที่หนักใจไหม

เริ่มเริ่มเริ่มหนึ่งสองสามไปก่อนครับ

เรื่อยๆไปก่อนสามสี่มีเข่าวงใน
ภรรยาที่บ้านกับน้องโรดใครสวยกว่ากัน

อ๋อยังยังโสดอยู่นะน้องโรดเขายังโสดอยู่
แล้ววันนี้เห็นไงเห็นเขารูปหล่อจะใจอ่อนไหม

ที่เคยเป็นของปืนกลจะเป็นของใครในวันนี้
ระหว่างน้องโรดกับบังรอน
ก่อนอื่นติดตามวิทยา ศึกชิงเข็มขัดแชมป์รุ่นซุปเปอร์ฟลายเวท หนึ่งร้อยสิบห้า ปอนด์ระหว่างฝ่ายแดงน้องโรสบ้านเจริญสุขอายุ สิบเก้า ปี สถิติการชก ห้าสิบสี่ ครั้ง ชนะ สี่สิบห้า ครั้ง แพ้ แปด ครั้ง เสมอ หนึ่ง ครั้ง
กับฝ่ายน้ำเงิน บังรอนสายยันยิม อายุ สิบเก้า ปี
สถิติการชก สี่สิบเจ็ด ครั้ง

เข่าดินระเบิด พุ่งยัดอัดไส้ฉีก
เข็มขัดแชมป์จะเป็นของใคร
ครับมาฟังผลการให้คะแนนของมวยรองคู่เอกนะครับ
กรรมการสุวิทย์กาลีชิตธงชัยกิจดำรงวินิตกุล
ชัยยุทธขำนเรศให้ฝ่ายแดงเหนือธรณีสี่สิบ
และฝ่ายน้ำเงินเพชรพิฆาต สี่สิบเก้า ครับ

เมื่อสักครู่นี้พลิกล็อก
อย่างสนุกเลยนะครับเจ้าเพชรพิฆาต
ครับมาฟังประวัติของมวยคู่เอก

ฝ่ายแดงน้องรถบ้านเจริญศุกร์
ชื่อสมรสผลเจริญ

แพ้ แปด ครั้งและเสมอ หนึ่ง ครั้ง

ศักดิ์หอมสินที่เวทีมวยไทยรัฐครับ

ชื่อสุขสรรสุขา

สามสิบสองครั้ง แพ้ สิบห้า ครั้ง ฟอร์มข้างหลังชนะคะแนน
แดนบุรพาสขเล็กทวีวัฒนาที่เวทีมวยไทยรัฐครับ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
อันนี้นักมวยนะ นั่นนั่นบัลลอนหนองจอกครับ
ยังตามติดตัวยังตามตัวไม่ได้เลยครับ อ่า
บังรอนก็ซ้อมอยู่สายันยิมที่ท่าบ่อหนองคายนะครับแล้วก็ช่วงสุดท้าย
โค้งสุดท้ายมาเก็บตัวที่ค่ายของพี่วิชัยราชานนท์ครับ
ค่ายราชานนท์เลยครับแถวย่านสายไหมครับนี่ดูการลำไล่ไหว้ครู
แต่งหน้าทาปากมาเรียบร้อยเป็นไงพี่ชัย ครับ
เห็นแล้วใจอ่อนไหม หลงรักเลยหรือเปล่า ครับ นี่ครับเป็นศิลปะ มวยไทยการไหว้ครูครับ
พรมสี่ทิศครับนี่อ่อนช้อยเลยครับ โอ้ทีมงานมากันเพียบเลยนะครับ
น้องรถบ้านเจริญสุขนำโดยผู้ใหญ่ออสครับเจ๊บุ๋มเจ๊ปริมครับ
ส่วนน้องตุ้มเกตบุษบาวันนี้ไม่ได้มานะครับ ตอนแรกคิดว่าจะมาด้วย
พี่ชัยประกาศอัดฉีดแล้วนะครับน้องโรสถ้าได้ยินอยู่
ตอบรับกลับด้วยถ้าชนะไฟล์นี้พี่ชัยจะจุ๊บสองที
เอกจูบปากโชว์ครับ
อดีตนักมวยนายะเหมือนกันไปทำมาซะสวยเลยตอนนี้เนาะ
วันนี้ขนกองเชียร์มาครับแน่นมุมเลยครับอ่า
เพียบเลย ทางด้านน้องโรสครับมาชิงแชมป์รุ่น
ซุปเปอร์ฟลายเวทครับที่ว่างของไทยรัฐครับ

เดิมทีเป็นของปืนกลครับต่อสุรัตน์ ปืนกลก็สละแชมป์ เฮ้ย

อ้าวมุมแดงมีผู้ใหญ่ออสเลยครับ
ผู้ใหญ่ออส บ้านเจริญสุขครับขึ้นมาถอดมงคลให้กับน้องโรสนะครับ นี่โอ้ย

โอ้โห โอ้
จูบนี้ทางบังรอนจะอ่อนละถวยไม่ทราบครับ

โอ้โห เสียดายนี่เอกโดนกระชากหัวใจไปแล้ว
บังรอนบอกว่าที่ยังโสดเนี่ยเพราะทุกวันนี้คิดอยู่ว่าจะชอบผู้หญิงหรือผู้ชายดี

พันตำรวจตีสัญญารัตนโทษครับ ชุมพลอินตยศครับ ครับอ่ากรรมการชุมพลอินตยศนะครับติดตามยกที่หนึ่งครับ
ชัยรัตนสุบันนะครับน้ำเงินบังหลอนนี่มาจากหนองคายนะ แดงน้องโรสบ้านเจริญสุขซ้อมอยู่ที่
แปลงยาวแปดริ้วฉะเชิงเซาแล้วครับแต่เป็นคนโคราช
คุณพูดอย่างนี้นะเจ้าหน้าที่ถามเลย

ไอ้เจ้าบังลอนตอบผมอยู่นี่ไทยรัฐทีวีกำลังชกมวยอยู่
กำลังชกอยู่บังรอนมาจากหนองคาย
นี่คุณอธิวัฒน์หลังจากที่น้องตุ้มนี่ดังระเบิดเถิดเทิงไปแล้วนะ
ตอนนี้น้องโดดนะน้องรถนี่นะทีวีญี่ปุ่นมาติดต่อไปแล้ว

น้องรถจะดังระเบิดเถิดเทิงตามน้องตุ้มไปอีกคนนึงนี่
มันต้องน้องโอจัดด้วยหรือเปล่า น่าจะเป็น

ว่าเป็นมวยในเครือนะ
แชมป์เข็มขัดเส้นนี้เป็นของปืนกลนะ

พี่น้องแฟนมวยที่ติดตามตลอดเนี่ยคงจะจำกันได้นะ
รายนี้มาโชว์ฟอร์มไว้ที่ไทยรัฐทีวีสวยงามมากเลยนะครับเกม
เคยคว้าเงินอัดฉีดสูงสุดเป็นประวัติการของยอดมวยไทยรัฐเลยนะครับ เพราะไอ้
คว้าเงินสูงสุดนั่นอะไรไปทำไอ้ในในร่างกายน่ะเลยหาย ไประยะหนึ่งเลย ใช่

ไม่อยู่คงไม่อยู่ในเมืองไทยนะ นี่เป็นเกมยกแรกนะครับ
น้องรถด้วยนะบังร่น

ซุปเปอร์ฟลายเวท

อาจจะมีการ
ไปทำอะไรหน่อยนิดหน่อย

เสียช่วงเสียช่วงนิดนึงนะน้องรถ

ถ้าเป็นฟุตบอลอังกฤษนี่อยู่ทีมแบ็กเบิร์นนะเนี่ย เออ

ต้องการอยากจะดูน้องรถมันชกนี่

อยู่ที่เกมวันนี้ โชว์ให้ สวยโชว์ให้ใช่ให้สวยโชว์ให้ มวยแบบ นี้ญี่ปุ่นชอบ

ญี่ปุ่นบอกมาเลยคัมมอนคัมมอน
เขาสนใจพวกแชมป์นี่สนใจมาก
มีเข็มขัดคาดเอวนี่ขายได้เลย
นี่เป็นเกมยกแรกนะครับคุณผู้ชม
บังลอนนี่ก็ถือไม่ธรรมดานะ
ต้นน่ะ บังรอนบอกแล้วให้ก่อนหนึ่งสองเดี๋ยวยกสามเดี๋ยวออก

น้องรถว่าไงวันนี้พี่ปะ หนูมั่นใจ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ผมไม่ให้เขาสักให้เปอร์เซ็นต์เดียวบอก เหรอ

ยาวไปไหม ยาวไปไหม ฮะ โอ้ยถ้าอย่างนี้ไม่ใช่เก้าสิบเก้าแล้วเจอแข้งขวาอย่างนี้

ครับมวยคู่เอกของเรานี่ครับผ่านมาแล้วครับหนึ่งยก

ทางด้านน้องโรสนี่เตะขาเจาะยางต่อยหมัดสลับ
ไม่โดนครับโดนแข้งขวาครับ
ของบังรอนนี่หวดครับสูง
เป็นไงผ่านไปยกแรกต้องรถยังสวยอยู่ไหม

เตะขาเจาะยางต่อยหมัด

วันนี้บรรยากาศคู่เอกนี่คึกคักเลยนะพี่ชัย
นี่กองเชียร์ทางน้องโรสอีกโอ้โหมาแต่ละคนครับ เสียงเสียงลั่นเลยฮะ ครับอะติดตามต่อนะครับยกที่สอง เห็นทรงกันไปแล้วนะครับยกแรกเดี๋ยวดูยกสองนะครับผู้ชี้ขาดบนเวที
กับสายันเล็กนะครับ ขยับแม่ได้สองตีนด้วยนะน้องโรด
ตีนนี่กล้ามกล้ามที่เนื้อน่องนี่เป็นมัดๆเลยนะครับ

แพ้ชนะนี่ลุ้นกันถึงดีกาแล้วครับมวยคู่นี้

ไม่ใช่ของง่ายสำหรับบังรอน
แล้วก็ไม่ใช่ของง่ายสำหรับน้องรถมา

วงในบังบังลอนเล่นเน้นในตี
น้องรถพยายามโต้เสียเปรียบช่วงอะนะ อืมอ้าวไล่แขนน่ะ

เวลาประกบในแล้วมันดูจักรจียังไง

เวลานี้แฟนมวยทั่วประเทศนะติดตามชมอยู่นะในขณะนี้

เด้งด้วยเข่าไอ้บังรอน

เป็นการชิงแชมป์ หนึ่งร้อยสิบห้า ปอนด์ของไทยรัฐ

ตีได้ไม่ได้ตีไม่ได้
เอาล่ะเกมอย่างนี้เป็นเรื่องแล้วครับ
ความหนักนี่ตีกับตีนนี่หนักเท่ากันนะครับ

ลงเอวลัดล็อกลัดแล้วตี

แม่แต่ว่าตั้งเหลี่ยมไม่มีไม่ตีไม่มีคะแนนนะ
เสียทรงไปนิดนึงครับจังหวะพลาดไปนิดนึง
ต้องตีต้องทำถึงจะมีคะแนนนะครับ
มัวแต่กันอย่างเดียวเป็นช่างตัดผมไม่มีคะแนนแน่นอน
น้องรถขยับแข้งขวาเตะหลุดครับเจอหมัดขวา

ตั้งใจเอามาแชมป์มาเอาแชมป์ทั้งคู่นะคู่นี้
เกร็งนะทั้งคู่ดูเกร็งเกร็งยังไงไม่รู้
อย่างว่าแล้วครับมวยแบบนี้มันผิดเหลี่ยมผิดนิดเดียวนี่ไปเลย
เป็นคู่ที่ได้เสียเลยนะครับคุณผู้ชม กับยอดมวยไทยรัฐโดยโปรโมเตอร์ทรงชัยต้องบอกว่านัดนี้เป็นนัดส่งท้ายนัดสุดท้ายปีกับครึ่งปีครึ่งนะที่จัดมานะ เรียกว่าติดตลาดเรตติ้งนี่ดังระเบิดเถิดเทิงเลยชุ่งพุ่งกระฉูดเลย อืม พยายามตีหน้าขานะครับน้องโรส

น้ำเงินนี่มันใหญ่เอาใหญ่เอาเลยนะบังรอนสายันยิมเนี่ย
ขวา โผล่เข้ามาวางตีนเลย

เปิดผิดจังหวะนี้ต้องระวังตีนขึ้นคอด้วยนะ
ยกป้ายยกแข้งขวายังเน้นเน้นไม่เข้าเท่าไหร่

ครับมวย มวยคู่เอกเรานี่ครับ

สองโอ้น้องรถนี่หัวแข้งขวาครับ
บังรอนต่อยซ้ายต่อยขวาเข้าปั้มตีเข่าใน
นี่โอ้โหบังรอนนี่เตะขวาเข้าลำตัวครับ
น้องรถปั้มตีเข่าใน
โอ้โหแลกอาวุธกันแบบหนักๆแรงๆ

น้องโรสนี่ปั้มตีโต้แต่เขาอมยิ้มไปด้วยนะ
มันอยู่ในดินแดนที่หอมหวานอะไรอย่างเงี้ย

มวยคู่ชิงแชมป์ให้คะแนนเป็นยกนะครับ
ต้องออกอาวุธให้เข้มข้นออกให้ต่อเนื่อง

การชกที่ต้องรอบคอบเป็นมวยชิงแชมป์แฟนมวยก็ต้องละเอียดให้คะแนนนี่ก็ต้องละเอียดไปด้วยเลย
ยกสามแล้วกลางทางสองยกเห็นชัดแล้วนะครับ
น้ำเงินตัวใหญ่กว่าวางตีนขวาประกบใน
น้องโรดนี่วงนอกหาทางเข้าอยู่เตะซ้ายวืดรัดเอวแล้ว
จับใน แม่ถ้าโดนล็อกแบบนี้น้องโรสต้องแก้แล้ว
แก้ยังไง ยกสามนะครับ

จังหวะใช้วงนอกยืดตีนขวาแข่งกัน
ขวาวืด จับจับ แม่จับได้แล้วจังหวะแรกทำไม่
ตียากแต่ก็ต้องลุ้นกันสนุกแล้วครับ

บังรอนนี่น้ำเงินนะได้รูปร่าง

น้องรถนี่ เสียช่วงแข้งขวาเตะติด
มัดขวาต่อยวงในต้องลงเอวอะ
ขึ้นบนไม่ดีแน่ตัวเล็กขึ้นตัวใหญ่ไม่ได้
เด้งด้วยเข่าซ้าย ตีด้วยเข่าขวา

เริ่มตีเข่าขวาตี

เออมาเยอะเลย โอ้เอาดู
น้องรถสู้ในแล้วตอนนี้ขึ้นบน
สู้ในมันสนุกตรงนี้แหละ

น้องรถน้องรถ ก็ แม่ บังรอนนี่ก็สู้ทุกเม็ด
ใครจะเชื่อ เผลอไปจีบเข้าไปแล้วโดนตีนขวาเตะส่งกลับบ้านไม่ทัน

ซิบบอกผมด้วยนะว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ มั่นใจเลย
มีรถมีรถน้องรถ
บังรอนก็พยายามยัดโต้ตลอดกันเหลี่ยมกันเข่า
รัดเอวนี่ยังทำได้ไม่ต่อเนื่องนะครับน้องโรด
ปลายยกสามแล้วเข้มข้นขึ้นมาเรื่อยๆ
แต่จะว่าไปแล้วก็ได้หน้าเสือนะน้องโรด
แข้งขวาเตะติดบังลอนเดิน
แทงบางลอนแทงน้องรถตี
เอาแลกเข่าคุณตีฉันตี

เกาะเสม็ดตีกับเกาะสมุยมาแล้ว
ว อย่างนี้มาแล้วเกาะทั้งคู่
เกาะแน่นเลยน้องหนู
นี่ครับหมัดขวาหมัดขวา
รถมันต้องมีหลากหลายกว่านี้อีกหน่อย
จิ้มศอกด้วย ศอก
แต่โดนเข่ากระทุ้งบ่อยแบบนี้ไม่ดีเหมือนกันนะน้องโรด
มันพลิกออกมาแล้วตีด้วยเข่าขวา มันต้องพลิกออกมา

เก่งในเรื่องกันหรือเปล่า

บังรอนเดิน บังรอนยิ้มเลย

ครับแลกดวลเข่าในเลยครับ น้องรถนี่ปั้มกระทุ้งเข้าลำตัว
ทางด้านบังรอนนี่ครับพยายามเข้าหาครับ
มีเตะขวาปั้มตีเข่าแรกครับ
โอ้เสียงเชียร์ในสนามนี่ลั่นสนามเลยครับ
ว่าสู้สู้สู้สู้นะ
ให้ทั้งคู่เนี่ยสู้กันให้สนุกหน่อย
อันนี้ลมอีสานน้อยลมอีสานน้อยสอธนิกุลนะครับ
หนึ่งในทีมงานของราชานนท์ครับ
ก็ทีมงานเดียวกันครับกับสายกับสายยันยิมนะครับ

เอา ยกที่สี่แล้วนะครับ
ติดตามกันต่อกับพี่ปะแล้วก็พี่บุ๋มครับ
ยกสี่ สามยกนี่ปลายยกน้ำเงินประกบในแทงแล้วเห็นนะครับ
ยกนี้เดี๋ยวดูด้วยยังดูไม่ออกบอกไม่ถูกนะครับ
ประกบในลูกแข็งแรงเป็นหลักแม่แต่ตัวเล็กมันไปจับตัวใหญ่ไปโหนบนนะดิ
เสียงเชียร์กองเชียร์นี่แรงมาก
เชียร์แล้วหมัดขวาเจอศอกเจอศอก

ตั้งเหลี่ยมตั้งกำแพงตีตีไปเรื่อยขยันไปเรื่อยครับบังร่อน
แม่มันคู่นี้มันเกาะติดสถานการณ์กันตลอดนะครับคุณผู้ชม

ศอกมาแล้วลุงโรดนี่อาวุธเริ่มหลากหลายแล้วจับในแล้ว
ลงเอวแล้วตีขวาพลิกเหลี่ยมหักโอ้แข็งแรงมากแข็งแรงมาก
ลูกนี้เสียจังหวะสวยงามเลยครับ เอาละครับ
เด้งยัดไส้ยัดไส้บังรนว่ายังไงบังรนไม่
ยัดไส้สวยงามน้องรถ

นนี่นี่เยี่ยมยอดเยี่ยมยอดครับ

นั่นแหละสามคนนะนะใครดีใครอยู่
โอ้โหบวกเลยใครดีใครอยู่

ยุบย่นย่อย้วยนิดเดียวนี่ไปเลยนะ

ช่วงนี้ปลายยกเนี่ย ใครได้ใครทำได้ดี แหม

ใครทำได้ดี ยับมาลูก ใครจะ
ไส้ทำได้ดีนะน้องรถนะ

โก่งแล้วแทงลูกนี้แหลมเฟี้ยวเลย

ยังต้องลุ้นกันต่อครับคุณผู้ชม
วยไทยมันให้ดูที่เหลี่ยมสุดท้ายด้วย

เด้งตีเหน็บโอ้โหท่าทรหด

เหลี่ยมสุดท้ายว่าไงเหลี่ยมสุดท้ายของใคร

คุณผู้ชมนี่แหละครับมีน้องรถ

ไปโดนลูกหิ้วปีกนี่ไง

ไปเรื่อยละตอน นี้ อาศัยว่าทำแกงแล้วบัง รอนเหนื่อยเลย

น้องโรสถ้าไปจับบนไม่ ดีถ้าจับล่างนี่สวยเลย แม่
น้องรบนั้นในช่วงปลายยกเหลืออีกสิบวินาที

เหลี่ยมสุดท้าย
ทางด้านบังร้อนครับเข้าปั้มตีเข่าในครับน้องรถ
ปั้มเสียบเข่ากระทุ้งลำตัว
บังรอนปั้มตีแรกน้องรถครับ โหนตีเลยครับ
หักเหลี่ยมบังรอนล้มลงไปอยู่ล่างครับ
มังร้อนครับพยายามปั้มตีครับ
น้องโรสวันนี้มา มีทั้งนอกข้างในเลยครับ
สู้ในมีปั้มตีมีหักเหลี่ยม

ครับไปพบกับคุณชาญชัยและคุณอธิวัฒน์ครับ
มีเวลาอีกสามนาทีของทั้งคู่นะครับในยกสุดท้ายแล้ว
ผู้นำรายการยอดมวยไทยรัฐโดยทรงชัยรัตนสุบัน
น้องรสบ้านเจริญสุขแดงนะครับน้ำเงินบังรอนสายันยิม
ยกที่สี่เห็นชัดเจนนะครับว่าพละกำลังในการประกบในตีเข่านั้น
น้องโรสทำได้เหนือกว่านิดต้องดูยกสุดท้าย
ปอ่าวทะเลบางเสล่อัดฉีดน้ำเงินหนึ่งแสนเลยนะ
ก็ถือว่าเป็นรายการนัดสุดท้ายของยอดมวยไทยรัฐโดยโปรโมเตอร์ทรงชัย

ที่ติดตามชมกันมาโดยตลอดปีครึ่งนะครับที่ตรงนี้
ก็คงมีโอกาสเจอกันอีกครับก็น่าจะเป็นนู่นน่ะเดือนพฤษภาคมนะ
เดือนพฤษภาคมกับทางด้านการถ่ายทอดของวันทรงชัยกันต่อไปนะครับ
โดยคุณสุกัญญาขอบคุณสมหวังไก่ย่างนะ
ขอบคุณอีกบรรดาพี่น้องแฟนมวยทั่วประเทศครับ
ที่ติดตามชมยอดมวยไทยรัฐกันมาโดยตลอดนะครับ
คู่เปิดหัวยอดมวยไทยรัฐโดยทงชัยรัตนสุบัน

พระจันฉายออกตู้เป็นครั้งแรกเลยนะตอนนั้น
ทำให้แฟนมวยรู้จักพระจันทร์ฉายขึ้นอีกเยอะเลยนะครับ
แล้ววันนี้เป็นถือว่าน้องรถมาปิดท้ายรายการเลยนะ ปิดท้าย

ท่านผู้ชมครับในห้องส่งนั้นในสตูดิโอยังมีสองคู่นะครับ
ติดตามทางไทยรัฐ YouTube Channel นะครับ
ยกสุดท้ายน้ำเงินมีอาชีพหนึ่งแสนด้วยนะ
ต้องพยายามสิมันมาเสียยกที่สี่นะ

น้องรถนี่มันมามันรู้วิธีการนะรู้เขารู้เรา

เวลาเข้ามุมแล้วพลิกออกมาเลยแข็งแรงเหลือเกินนะดูดิ

ต้องติดต่อผ่านโปรโมเตอร์ทรงชัยนะ
ติดต่อผ่านโปรโมเตอร์ทรงชัยหรือว่าคุณปริยากรอย่างนี้

ใช่เพราะว่าเขามีสัญญากันอยู่

ไม่มีสัญญาเนี่ยมันไปเลยไม่ได้
น้องโรสนี่น่าจะดังด้วยนะครับญี่ปุ่นนี่ชอบ

ญญาคุณปริกรปริย

จบทุกอย่างจบเลย
นี่แหละนะ กลับมาจากน้องตุ้มมาเป็นน้องโรสครับคุณผู้ชม
และเป็นนัดสุดท้ายคู่สุดท้ายของไทยรัฐทีวีในวันนี้นะครับ
สามท่านผู้ชมสามคู่ที่ผ่านมานะครับ
ยักษ์สูงกีฬาบ่อพลับชนะคะแนนฉมวกเพชรเพชรสี่หมื่น
สกัดเพชรเพชรสี่หมื่นชนะคะแนนปานเพชรสจเล็กเมืองนนท์
เหนือธรณีสามชัยวิเศษสุขแพ้คะแนนเพชรพิฆาตกกลั่นบุตร

ก็เสริมก็คงจะเป็นรายการมวยนัดใหญ่วันที่สามนะครับ
พฤษภาคมนี้เพชรวิทยาบวกวันทรงชัย
เสกสรรกับซุปเปอร์แบงค์ปืนกลกุมารดอย
ทักษิณเล็กกับยอดพนมรุ้งกิ่งซางเล็กร้อยเชิง
พลอยวิทยาลูกนิมิตรช่องฟ้ากระทวนและสุริยันเล็ก
กับทางด้านเพชรชาติชาย
เป็นคู่ปิดท้ายศึกยอดมวยไทยรัฐประจำสัปดาห์นี้

คู่ปิดท้ายกับยอดมวยไทยรัฐในวันนี้
ก็อย่างที่บอกครับเปิดด้วยพระจันฉายปิดท้ายด้วยน้องโรส
ยอดมวยไทยรัฐนัดสุดท้ายในวันนี้นะครับคุณผู้ชม
ท่านผู้ชมครับไทยรัฐ YouTube Channel ยังมีอีกสองคู่นะครับ
ดาวพระศุกร์สิทธิ์มนชัยกับรักแท้เกียรติทรงฤทธิ์หนึ่งร้อยยี่สิบแปด
ปิดท้ายครับรุ่งศักดิ์เหลี่ยมธนวัฒน์กับก้องเพชร เอส ที ดี ทานสปอร์ตหนึ่งร้อยสิบแปดนะครับ
สักครู่ครับคุณเอกชุมพรประกาศผลครับ
นี่เป็น นัดอำลานะครับคุณผู้ชม
ก็คงได้เจอกันใหม่ในเดือนพฤษภาคมครับกับในสายงานของวันทรงชัยนะครับ
แต่จะเป็นช่องไหนติดตามกันอีกที ผลคะแนนอย่างเป็นทางการครับ ฟังคะแนนอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ให้แดง สี่สิบเก้า น้ำเงิน สี่สิบเจ็ด ครับ

ท่านสุดท้ายนะครับให้แดงสี่สิบ

ปรากฏว่าแชมป์หนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์

นักชกเจ้าของฉายากุหลาบอาบยาพิษครับ

แล้วก็ออกอากาศทางช่องไทยรัฐทีวีนะครับ

แล้วก็มีคุณทรงชัยรัตนสุบันด้วยนะครับ

ดรน็อตวังทรงชัยครับ

ถ้าเชียร์น้องโรยก็ขอให้ติดตามต่อไปค่ะ

เอาละครับวันนี้เวลาก็หมดแล้วนะครับ
เราจะลากันไปด้วยภาพบรรยากาศสวยงาม

ทำให้ศึกยอดมวยไทยรัฐมาถึงวันนี้ แล้ววันนี้มันนัดอำลาแล้วนะครับ

เอ้าขอบคุณทุกท่านนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ